มาถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้จริงอยู่กรุงเทพมหานคร

พอไม่ฉีดปั๊บไปถึงแบบกักตัวนะ

แต่เขาให้ไปกักที่โรงเรียนร้างฮะ

บรรยากาศนั้นหรือขนหัวลุกทีเดียวครับ
โอ้โหกักตัวอย่างนี้กี่วัน
ไปเป็นเพื่อนเธอสักคืนได้ไหมครับคุณวราพร
อยู่กันสองคนไม่น่ากลัวหรอก
ไม่กลัวคนนะคะกลัวเสียงเมื่อกี้ค่ะ

โรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง

เธอบอกเนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู

อยู่ในห้องเรียนเก่าบรรยากาศสุดวางเวงนะครับ
มีเสียงตุ๊กแกร้องด้วยนะครับ

ความกล้าที่จะเดินไปห้องน้ำ
แล้วเธอก็ชี้ให้ดูปลั๊กไฟด้วย
เธอบอกว่ามันน่าจะระเบิด
สักวันละไม่ต่ำกว่าสองร้อยครั้งได้
ปลั๊กมันคงไหม้ดำแล้วล่ะนะครับ

ตอนเข้ามาก็ไม่ได้ขอไลน์กลุ่มกักตัวไว้
เธอมาถึงนี่เธอต้องมาเดินหา

ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตึกไหนยังไง
ครับแล้วตอนแรกเนี่ยสถานที่กักตัวบอก

ฮะ เราก็คือวินาที
แรกที่เดินเข้าไปไม่มีใครเข้าไปส่งนะคะ เดินเข้าไปคนเดียว
วินาทีแรกที่เดินจากหน้าค่ายเข้าไปถึงห้องอะ คือไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุ้งปลั๊กไฟหรือว่าอะไร ก็คือหนูต้องเดินหาเอง
แล้วพอดึกๆมาเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันต้องกางมุ้งแล้วอะเราก็ไปกางมุ้ง
พอวินาทีที่มันจะกางมุ้งเสร็จปุ๊บ ตุ๊กแกเป็นแขกรายแรกที่ออกมาทักทาย
ก็คือวิ่งอ้าปากวิ่งมาทางเรา ก็คือ ไม่เคยเจอตุ๊กแกแบบเนี้ย
วินาทีนั้นอะก็คือปวดฉี่ด้วย แต่ก็คือต้องอั้นไว้จนถึงเช้า
เพราะว่าห้องน้ำอะมันต้องเดินผ่านป่าไปก็คือตั้งแต่หน้าค่าย
รอบรอบค่ายเป็นป่าอ้อมหมดเลย

ไม่อยากจะนึกเลยแต่เธอก็มีสปีริตมาก
ยังไงก็ฝากอสมช่วยดูสถานที่กักตัว
ให้เรียกว่ารู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาหน่อยก็แล้วกัน